ธรรมดาเราเห็นนะรถขับขวาง
ขับขวางรถฉุกเฉินหรือรถพยาบาล
แต่คราวนี้คุณผู้ชมวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์คึกขนอง
ไม่รู้มาจากไหนฮะแข่งกันมา
อยู่โอ้โหปาดจะเข้าหน้ารถพยาบาล
เบรกแทบไม่ทันเลยให้คุณผู้ชมดูคลิปกันก่อนนะครับ
โอ้โห ไม่ดูหลังเลย

แต่รถฉุกเฉินเขาเสียงหวอดังมากนะ

แต่ได้ยินก็ต้องรีบหลีกทางให้แล้ว
เออเนี่ยฮะเดี๋ยวจะได้เห็นนะมอเตอร์ไซค์

ที่ออกปฏิบัติหน้าที่โดยเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉิน

พร้อมกับข้อความบอกว่าเกือบสู่ขิตแล้วน้องเอ้ย

โชคดีนะที่พี่เบรกทันไม่งั้นนะนี่
โดนแน่ไม่งั้นเป็นเครื่องหมายคำถามเนี่ยนะฮะ
ไม่รู้โดนอะไรหรือจะเจ็บจะตายยังไงนะฮะ
แท็กให้ทางรถพยาบาลเท่ากับฮีโร่
แฮชแท็กฝากถึงนักเรียนนักศึกษา

อย่าแข่งขันประลองความเร็วในทางหลวงเลย
แล้วก็ระบุพิกัดมานะครับเส้นสมุทรสงครามบางแพรนะครับ
นี่ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่หน่วยกู้ภัยมูลที่

ไปพบกับผู้ที่ขับรถกู้ภัยคันนี้ก็คือ

พี่เขาเล่าให้ฟังเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเย็นนี้เองนะครับ
ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุบนถนนสมุทรสงครามบางแพร
ก็เลยเปิดสัญญาณไฟไซเลนนะฮะเพื่อรีบไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
ระหว่างทางมีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์
เกาะกลุ่มกันมา สามถึงสี่ คันนี่แหละฮะ
ขณะที่รถกู้ชีพกำลังจะผ่านขับผ่านไป
อยู่จักรยานยนต์คันที่เห็นในกล้องเนี่ย
ก็เป๋มาคุณเป๋มาโยกมามาอยู่หน้ารถกู้ชีพกู้ภัยแบบนี้
โอ้โหต้องเบรกกระทันหันรถกู้ชีพกู้ภัยเสียหลักเล็กน้อยนะฮะ
รับว่าตอนนั้นผมมาตกใจแล้วก็ไม่พอใจด้วย
ตะโกนให้จอดรถเลยเพื่อจะตักเตือน
แต่อีกฝ่ายพยายามขี่รถหนีครับ

แต่หลังจากคลิปก็จะขอโทษขอโพยกัน

แล้วก็แยกย้ายกันไปพี่เขาก็ต้องไป

แล้วก็อย่ามาแข่งอย่ามาซิ่งอย่ามาเป๋เข้าแบบนี้นะครับ